สนับสนุนโดย X-Motion ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อันนี้แหละหมูเด้งที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะ นี่วิธีการทำก็คือเราต้องตีเข้าไปในตัวกระบวยนี้ก่อนเหรอ ครับ

จะเป็นสะโพกหมูเป็นหลักมันมันน้อยแต่ว่าเราก็ต้องแล่มันออกให้หมด
หั่นเป็นชิ้นแช่ค้างคืนไว้ จากนั้นเช้ามาเอามาบด

ถ้าเป็นโซนของภาคอีสานเนี่ย

เราก็เลยคิดว่ามันต้องมีก๋วยเตี๋ยวที่

ผมก็เลยไปชิมก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลาที่เยาวราช

ที่ขับลาโก้นี้เสิร์ฟอาหารประเภทไหนครับ

ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหาร

อาหารก็จะเป็นลักษณะผสมผสาน
มีทั้งไทยยุโรปแต่เป็นอาหารสไตล์ง่ายๆ นะครับทานง่ายอืม

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วไทยที่กำลังชมเล่าเส้นเป็นเรื่องอยู่นะคะ
วันเสาร์ต้นปีแบบนี้หลายครอบครัวอาจจะพาลูกไปร่วมงานวันเด็ก
หรือบางครอบครัวก็อาจจะยังเที่ยวติดลมบนอยู่ที่ไหนสักแห่ง
แต่ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนยังไงเล่าเส้นเป็นเรื่องก็ยังคงทำหน้าที่
ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเคยค่ะ
ว่าแล้วก็มาเริ่มภารกิจสำคัญของเรากันดีกว่าค่ะ
โดยวันนี้นะคะนักเล่าเส้นของเราจะพาไปตะลุยเขาใหญ่
อิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเมนูเส้นร้านเก๋
เริ่มต้นความอร่อยด้วยรสชาติระดับตำนานกับก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งเจ้าเก่าแก่ สี่สิบห้า ปี
ประจำอำเภอปากช่องที่ร้านเล้งก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง
ต่อด้วยบะหมี่ลูกชิ้นปลาแห้งกับสุดยอดซุปกระดูกขั้นเทพที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอาเพ้ง
และปิดท้ายให้ฟินสุดๆ กับการทานสปาเกตตี้ฟิวชั่นริมทะเลสาบท่ามกลางเมืองทัสคานีที่คลับลาโก
ถ้าอยากทราบกันแล้วว่าเมนูทั้งหมดในวันนี้จะอร่อยเลิศขนาดไหน
ไปเจอกับนักเล่าเส้นของเราเลยค่ะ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
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับจะเดินทางไปเขาใหญ่นะครับต้องผ่านอำเภอปากช่องครับผมก็เลยทำการเสาะหาร้านเด็ดแถวอำเภอปากช่องให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ร้านนี้นะครับเปิดมายาวนานกับ สี่สิบห้า ปีนะครับและเมนูดังของเขานะครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งกับร้านเล้งแห่งนี้เลยครับ
ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมีครับ สวัสดีครับ โอ้โหไม่หนาวครับ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็นิดหน่อย นิดหน่อยไม่ใส่เสื้อหนาวหน่อยเหรอพี่แต่งมาถ้าเต็มเลย
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ร้อน อยู่ตรงน้ำเตามันร้อนนะเอาครับ
หมีนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยสามสิบสองครับสามสิบสองนะครับผม
เป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่ของทางร้าน รุ่นที่สองนะ รุ่นที่สองครับ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว สี่สิบสามปีนะครับผม สี่สิบสามปีแล้วครับ
เราก็เติบโตกับร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณพ่อมาตั้งตลอดเลย ร้านนี้ชื่อร้านว่า ใช่ครับ
เล้งก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งครับ เล้งบะหมี่เกี้ยวหมูเด้งเจ้าเก่าหมูเด้งทำเอง
มีสาขาเดียวในปากช่องด้วย อยู่ตรงนี้มาตลอดเลย ครับ แรกเริ่มอยู่ในตลาด
อยู่ในตลาดอะ แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ประมาณ ตรงนี้ประมาณสิบห้าปี ย้ายมาใกล้ตรงนี้
แล้วก็เพิ่งจะมาอยู่ตรงนี้ประมาณสองปีได้ครับ ขยับไปไม่ไกลนะ
ฉะนั้นลูกค้าก็ยังคุ้นเคยกับร้านเราอยู่ใช่ไหมครับผม
อย่างน้องหมีเนี่ยเริ่มมาทำก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งจะสามสี่ปีนี่เองครับ ครับ สามสี่ปีนี่เองเหรอ
แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อไม่ยอมให้ทำ อ่าก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ทำ
ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ผมอยู่นิวยอร์กมาก่อน นิวยอร์ก
เป็นคนนิวยอร์กไปทำอะไรครับขายก๋วยเตี๋ยว ไปเรียนแล้วก็เป็นกุ๊กอยู่ที่นั่นครับ
ก็ผมคิดว่าทุกคนก็ต้องกลับบ้านใช่ก็อยู่ไปมันก็
มันก็ไม่ใช่บ้านเรา แล้วเราไม่มาทำร้านอาหาร
ที่เราเรียนมาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเพราะว่าหนึ่งคนก็หายาก
มาทำต่อทำก่อนแล้วเรื่องความฝันของเราค่อยทีหลัง
ใช่ เอาเรื่องของครอบครัวก่อนเป็นที่ตั้งนะ
ได้รู้ประวัติของน้องหมีคร่าวไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูในครัวนะ
เขาบอกว่าร้านนี้ของที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากมาก

ดูว่าหมูเด้งสูตรนิวยอร์กเป็นยังไง ไม่ใช่ สูตรคุณพ่อ ไม่ใช่
ใช่ครับ เป็นยังไงนะอ่านิวยอร์กไม่หนาวเหรอ หนาวหนาว
หนาวนะก็เลยรู้สึกชินกับความหนาวใช่ไหมพี่จะได้ไม่แตกต่างนะ
ประเดี๋ยวมันดูแตกต่างกันเยอะพี่หนาวโอเคเข้าไปดูกันเลยไป

เอ้า เปิดมานมนานขนาดนี้ดีกรีความเก๋าต้องขึ้นแท่นระดับอำเภอแน่นอนจ้า
เดี๋ยวตามไปล้วงลึกกันถึงหน้าเตากันดีกว่าค่ะไปกัน
อันนี้แหละหมูเด้งที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะ ครับ
วิธีการทำก็คือเราต้องตีเข้าไปในตัวกระบวยนี้ก่อนเหรอ ใช่ครับ
เพื่อให้มันอะไรแบนๆ อ๋อ ให้มันแบนมันจะได้สุกง่ายๆ
แล้วก็ลงไปต้มในน้ำเดือดตรงนี้นะครับผม
พูดกันถึงหมูเด้งกันหน่อยแล้วกันนะหมูเด้งนี่ทำจากชิ้นส่วนไหนของหมู
จะเป็นสะโพกหมูเป็นหลัก ใช้สะโพกหมูเป็นหลักทำไมถึงเลือกสะโพกหมู
มันมันน้อยแต่ว่าเราก็ต้องแร่มันออกให้หมด ก็คือเอาสะโพกหมูมาแล้วก็อะไรที่เป็นมันเราตัดออกให้หมด
ให้หมดเลย ใช่ครับ เอาแต่เนื้อล้วนล้วน อ่าแล้วยังไงต่อครับ
หั่นเป็นชิ้นแช่ค้างคืนไว้เพื่อให้เลือดมันออกคืนหนึ่งให้เลือดมันออกให้หมด
แช่เพื่อให้เลือดออกให้หมดใช่อ่าคืนหนึ่งคืนแล้วจากนั้นเอาไปบด จากนั้นเช้ามาเอามาบด
ใช้เครื่องบด ต้องบดละเอียดขนาดไหนมันถึงจะเด้ง ใช้เครื่อง ก็ก็บดทั่วไปนี่แหละครับ
อ่าแล้วยังไงต่อบดทั่วไป บดเสร็จแล้วก็ใส่ใส่ถังถังตี อืม
ที่เหมือนตีแป้งขนมปังครับอืมทำครั้งหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบโล ใช้เครื่องทำนะ
ก็เหมือนกับตีให้มันเหนียวใช่ไหมใช่แต่ต้องตีในความเย็นด้วยไหมหรือตีปกติ
ตีใส่น้ำแข็งใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงให้เรียบร้อยในเนื้อหมู
ใช่ครับ มีน้ำตาลมีเกลือ เท่านั้น ใส่เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง เท่านั้นเองเลย
ไม่ได้ปรุงอะไรมากกว่านั้นจากนั้นตีใช้เวลาตีนานมากกว่ามันจะเด้งแบบนี้
ตีจนน้ำแข็งละลายหมดแค่ให้น้ำแข็งละลายเพราะว่าถ้าน้ำแข็งไม่ละลาย
ตักขึ้นมาอย่างเงี้มันก็จะเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ข้างในมันก็จะไปละลายตอน ตอนที่อันนี้มันก็เนื้อหมูมันจะมันจะมันจะเหลว
มันจะไม่เหนียว อ๋อเข้าใจพอเสร็จแล้วคือเสร็จเลย ใช่ครับ
พร้อมที่จะนำมาใช้งานแบบนี้เลย อ่าอะนี่หมูเด้งนะใครเป็นคนคิดสูตรวิธีการทำเนี่ย ใช่ อ๋อ
อันนี้คือก่อนหน้านี้ตอนพ่อเด็กๆพ่ออยู่ชลบุรี อ่าเป็นลูกจ้างเขาแล้วเขาก็เลยบอก อืม
ก็ดูบอกเขาบอกสูตรมา บอกสูตรมาแล้วก็หลังจากนั้นพ่อก็เอามาปรับปรุง อืม
เอามาประยุกต์เปลี่ยนแปลงเป็นสูตรของเขาเอง แล้วก็มาเปิดร้าน อืมแล้วก็มาเปิดร้าน
ขายดีแบบนี้ อะมีหมูเด้งแล้วมีอะไรอีกมีเกี้ยวด้วย ใช่ครับ
เกี๊ยวนี่ทำเองไหม อ่าสมัยก่อนทำเองครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ไหวนะ ใช่ไหมแต่เนื้อหมูในเกี๊ยวนี่ก็ใช้เนื้อหมูเดียวกันไหม หมูเดียวกันเลยนะครับมันก็มีความเด้งๆอยู่นะ เส้นบะหมี่ ก่อนเมื่อก่อนทำเองตอนนี้ ไม่ไหว ใช่ใช่หมูเดียวกันครับใช่ใช่ เหมือนกันครับเมื่อก่อนทำเองเดี๋ยวนี้ไม่ทำ
ครับ นะครับผมแล้วก็มีหมูแดงมีอะไรอย่างงี้ต่างๆนานาน้ำซุปล่ะน้ำซุป น้ำซุปก็ใส่กระดูกคาตังครับ อันนี้คือน้ำซุปเลย โอ้น้ำซุป
ใสมากมากนะตอนแรกนึกว่าเป็นแค่น้ำเดือดเฉยแล้วก็เอาเนื้อหมูลงไปตีเปล่าเลยแต่จริงๆน้ำซุปใส่ขาตั้ง ใช่ครับ
เดียวเลยเหรอ มีใส่เครื่องปรุงอื่นไหม ไม่มีเลย อย่างเดียวครับ ไม่มี เพราะเราขึ้นมาปรุงข้างบนน้ำ
กับเมนูบะหมี่เกี้ยวน้ำหมูเด้งครับผม

ตอนนี้พักสักครู่นะคะ